ใช่ค่ะคือข่าวที่อยู่ด้านหลังของเราเลยนะคะเป็นปฏิบัติการข้ามคืน

เด็กหญิงชาวเมียนมาวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
ที่ตกลงไปในหลุมที่มันเป็นท่อส่งน้ำบาดาน
ใช่นะครับแล้วก็ตกไปค้างอยู่ที่ความลึกสิบห้าเมตร
คุณผู้ชมฮะปฏิบัติการนี้เป็นไปด้วยความยากลำบากฮะ
นับตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเมื่อวานนี้
ที่พบว่าเด็กหญิงคนนี้ตกลงไป
จนกระทั่งถึง สิบเอ็ด นาฬิกาตอนนี้ สิบเก้า ชั่วโมง
นะครับปฏิบัติการค่อนข้างยากลำบาก

คุณผู้ชมฮะเราเล่าย้อนกันสักนิดหนึ่งฮะ
ไทม์ไลน์ในการเกิดเหตุนะครับ
เพราะว่าพ่อแม่ของเด็กหญิงหนูน้อยคนนี้
วัย๑ขวบเจ็ดเดือนพาลูกน้อยไปที่ไร่มันสัมปะหลัง
เพราะเป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวมันสัมปะหลัง
จากนั้นเด็กน้อยก็ได้เดินเล่นแถวบริเวณดังกล่าว
ปรากฏว่าลูกหายไป
พ่อแม่ออกตามหาและเชื่อว่าเด็กตกลงไป
ในท่อส่งน้ำบาดานขนาดความลึกนี้นะครับ
จุดนี้เองเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์
ที่พ่อแม่ได้แจ้งกู้ภัยในการเข้ามาช่วยเหลือ
ดังนั้นไล่เรียงเหตุการณ์หน่อยนะครับ
เมื่อวานี้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
ตำรวจสพพบพระจังหวัดตากได้รับแจ้ง
มีเหตุเด็กหญิงตะสาโมเออาอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
เป็นลูกของคนงานชาวเมียนมาในไร่
พลัดตกลงไปในท่อส่งน้ำบาดานกลางไร่มันสัมปะหลัง
ในหมู่บ้านร่มกล้าวเจริญศุกร์หมู่ที่สิบสาม
ตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นแม่เองนะฮะมีความเป็นห่วงลูกน้อย

เพราะได้ยินเสียงร้องของลูกน้อยได้แต่ตะโกนผ่านเข้าไป

ด้วยคุณผู้ชมหัวใจของผู้เป็นแม่ที่เป็นห่วงมากฮะ
ให้ดูบรรยากาศตอนที่แม่เกาะปากหลุมแล้วก็เรียกลูกหน่อยนะครับ

นครแม่สอดพร้อมด้วยหน่วยกู้ชีพสมาคมพายัพ
แล้วก็ปพจังหวัดตากสาขาแม่สอด
นายอำเภอเองก็มาบัญชาการเหตุการณ์นะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังเร่งเข้าช่วยเหลือนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นท่อส่งน้ำบาดาน
ขนาดความกว้างแค่สามสิบเซนติเมตร๑ฟุตเท่านั้นเอง
ความลึกของท่อนะคุณผู้ชมฮะ
คือมีการประเมินตอนต้นว่าลึกไป สี่สิบ เมตร
แต่มีการประเมินออกมาอีกทีบอกความลึกน่าจะเกือบร้อยเมตร
ไม่รู้ว่าท่อมันทิ้งแนวดิ่งหรือว่าแนวขวางอย่างไร
แต่ความยาวความลึกน่าจะประมาณเกือบร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถลงไปช่วยเหลือในท่อได้นะครับ
เนื่องจากขนาดท่อมีความเล็กมากนะฮะ
เด็กยังมีชีวิตมีเสียงร้องไห้สะท้อนกลับมานะครับ
ว่าจุดที่เด็กค้างอยู่ลึกประมาณสิบห้าเมตรจากปากท่อ

คุณผู้ชมมันมีภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ใช้วิธีการในการส่งกล้องลงไปถ่าย

ภาพเด็กนะฮะที่ถูกดินกลบร่าง
คุณผู้ชมฮะเห็นเป็นภาพขาวดำนะครับ

นี่ค่ะนี่คุณผู้ชมฮะเนี่ยภาพที่ส่องลงไปนะฮะ
คือหน้าน้องเนี่ยเลอะด้วยดินด้วยโครนที่อยู่ที่หลุมนะคะ
แต่คอกับใบหน้าโผล่พ้นดินออกมา
นี่คือภาพที่เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายภาพเอาไว้
เจ้าหน้าที่รีบต่อสายอากาศเพิ่มออกซิเจนลงไปในท่อ

ไล่เลียงไปถึงตอนสามทุ่มนะฮะห้าชั่วโมง
หลังจากที่เด็กตกลงไป
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถนำตัวเด็กขึ้นมาได้นะครับ
ต้องเติมอากาศลงไปในหลุมตลอดเวลา
แล้วก็ต้องปฏิบัติการด้วยความรอบครอบ
ระมัดระวังและมีการวางแผนนะครับ
เข้าสู่ เจ็ด กุมภาพันธ์ เวลาเที่ยงคืน เก้า นาทีเมื่อคืนนี้
หัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสารภัยตำบลท่าสายลวด
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับนายกิติศักดิ์บุญจันทร์นะครับ
รายงานบอกว่าเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮสองคัน
ใช้วิธีการในการขุดดินขุดตรงไหนคุณ
ด้านข้างของท่อด้วยความระมัดระวังนะครับ
ขุดให้ลึกจนถึงจุดที่คาดว่าเด็กเนี่ย
ตกลงไปติดค้างในระดับ สิบห้า เมตร
ด้านข้างของท่อต้องขุดด้วยความระมัดระวัง
เพราะกลัวดินจะถล่มและกลัวท่อจะหัก
คุณผู้ชมฮะดังนั้นแบ็คโฮสองคัน
ทำงานอย่างเต็มที่ตลอดทั้งคืน

ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเอง
คอยเช็คสัญญาณชีพเด็กอยู่เป็นระยะ
หนึ่งเรื่องของเสียงร้องนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเด็กยังมีชีวิตมีสัญญาณชีพอยู่

ค่ะทีนี้มาตอนประมาณสักตีหนึ่งเนี่ย
แม่ของน้องตาสาเนี่ยนะจุดทูบเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ขอให้พาลูกสาวกลับสู่อ้อมอกของครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
แล้วตอนประมาณสักตีหนึ่งสามนาที
หลังจากที่แม่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ย

ปัญหาที่ว่าคือการใช้แบ็คโฮลขุดไป
ปรากฏว่ามันขุดไปแล้วไปเจอหินก้อนใหญ่

แล้วตอนนั้นก็ต้องมีการประสานขอเครื่องเจาะหิน
แล้วแบ็คโฮลทำอะไรได้ล่ะตอนนั้น
โฮลต้องหาช่องทางขุดที่มันใกล้เคียง
ทีนี้พอดูเวลาช่วงตีหนึ่งสามนาทีเนี่ย

เพราะว่าตอนนั้นที่ขุดลงไปได้
โดยการใช้แบ็คโฮลประมาณสักสิบหรือว่าสิบสามเมตร
แต่ตัวน้องยังอยู่ลึกตรงนั้นไปอีก
เพราะว่าน้องอยู่ในหลุมสิบห้าเมตรนะคะ
ก็อีกระยะทางสองเมตรเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
แต่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังจริงนะครับ
คุณผู้ชมนึกภาพออกนะว่าท่อมันฝังลงไปในแนวดิ่ง
แบ็คโฮก็ต้องขุดดินในแนวดิ่งด้วยนะครับ
แต่ช่วงบนในการขุดมันเป็นดินที่มันร่วนลงมานะ
แต่พอลึกลงไปมันกลายเป็นหิน

เจอชั้นหินทำให้แบ็คโฮลขุดต่อไม่ได้
ก็ต้องหาอุปกรณ์ในการเจาะหินกันต่อนะครับ

เจ้าหน้าที่อีกส่วนต้องคอยเช็คสัญญาณชีพของหนูน้อย

เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงของเด็กร้องเป็นระยะ
เนื่องจากเด็กน่าจะหิวนมและก็ยังไม่ได้กินอาหารนะครับ
คุณผู้ชมฮะไล่เลี่ยงกันต่อถึงตีสี่ครึ่งนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนการช่วยเหลือ
โดยใช้แรงคนขุดแทนรถแบ็คโฮลแล้วคุณ
เพราะว่าต้องทำด้วยความระมัดระวัง
คนค่อยขุดค่อยเจาะลงไปแบบนี้นะครับ

ซึ่งเหลือระยะอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรเท่านั้น
จะถึงตรงท่อที่คาดว่าเป็นจุดที่เด็กติดค้างอยู่
และได้ยินเสียงของเด็กร้องดังขึ้นนะครับ
ทีนี้ทำให้แม่ของน้องที่มาเฝ้ารออยู่ไม่ห่าง
เกิดอาการวิตกกังวลแล้วก็มีสีหน้าแววตา
คุณผู้ชมน้ำตาคลอเบ้าตลอดนะฮะ

คุณผู้ชมแม้ว่าฟ้าจะเริ่มสางแล้วก็ตามนะฮะ
แต่ทีนี้ทีมพยาบาลสนามก็ต้องเข้าไปดูแล
สภาพจิตใจของผู้ปกครองด้วย
ให้กำลังใจแม่ให้เข้มแข็งแล้วก็ปรับสภาพจิตใจนะครับ
ขณะที่ทีมกู้ภัยทำงานแข่งกับเวลา
อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นปฏิบัติการแข่งกับเวลาจริงนะครับ
ส่องกล้องมองเห็นตัวน้องตาสาชัดเจน
ว่าเด็กยังคงหายใจได้เอง
โดยมีการเสริมสายส่งอากาศออกซิเจนลงจากปากท่อ
ลงไปจนถึงจุดที่เด็กติดค้างอยู่ในความลึก สิบห้า เมตร

เจ้าหน้าที่สามารถขุดทะลุถึงท่อที่เด็กติดค้างได้แล้ว
แต่ตัวเด็กก็ยังอยู่ต่ำกว่าจุดที่ขุดทะลุท่อลงไป

ทีนี้ต้องใช้เชือกนะครับในการหย่อนดูความลึกก่อน
ทีมขุดต้องขุดลงไปต่ำกว่าเดิมอีกอย่างน้อยสองเมตรห้าสิบเช่นเดียวกัน
เพื่อจะถึงตัวน้องและช่วยน้องต่อไปได้

ตรงที่น้องยังส่งเสียงร้องออกมาเป็นระยะ
แต่เป็นเสียงของความเหนื่อยอ่อนเหมือนกัน

ว่าเด็กก็คงเหนื่อยเพราะว่าร้องทั้งคืน
โดยตลอดภารกิจช่วยเหลือนะครับมีนายสัญญาเพชรเศษในอำเภอพบพระ
เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ตลอดทั้งคืน
เนี่ยค่ะซึ่งดิฉันก็เกาะติดข่าวนี้มานะคะ
จนเมื่อเช้าก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางนายอำเภอด้วย

คือตอนหกโมงสี่สิบสี่นาทีนะคะนายอำเภอบอกว่า
ตอนนี้ต้องใช้กำลังคนแล้วก็อุปกรณ์
ที่เป็นอุปกรณ์มือจับในการขุดตรงชั้นหินตรงนั้น

จนถึงตัวน้องอยู่ระยะห่างประมาณสักเมตรเดียวเท่านั้น
นายอำเภอบอกว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง

ตอนโฟนอินก่อนปิดท้ายข่าวเช้า
ตอนประมาณแปดโมงยี่สิบแปดนาที
ในอำเภอบอกว่าเหลืออีกยี่สิบเซนจะถึงตัวน้องอยู่แล้ว

เป็นระยะที่เจ้าหน้าที่ค่อยขุดไปนะครับ
กู้ภัยเกือบจะถึงตัวน้องได้ยินเสียงน้องร้องอย่างปลอดภัย
อย่างที่คุณอาริยาเล่าให้ฟังนะครับ
โมงกว่าเจ้าหน้าที่ขุดเจาะ
จนถึงตัวน้องตะสา
น้องปลอดภัยแต่สิ่งสำคัญคือเอาน้องเนี่ย
ไปไม่ได้ ใช่ค่ะแล้วคือตอนนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมด้านบนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลพบพระเนี่ยมารอสแตนบายอยู่แล้ว ถ้าเกิดสามารถเอาตัวน้องขึ้นมาได้เมื่อไหร่ ครับ
จะขึ้นรถพยาบาลแล้วไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ
คุณผู้ชมฮะแม้ว่าเราจะเจาะลึกชั้นดินชั้นหิน
จนกระทั่งถึงพ่อแล้วก็เห็นน้อง
แต่ว่าการเอาขึ้นมามันต้องทำด้วยความรอบครอบจริง
ไม่รู้จะเอาน้องขึ้นมาในแนวแบบไหน
เฉียงแบบนี้แนวดิ่งแบบนั้นหรือว่าจะเป็นแนวไหน
ต้องมีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีมาก
ใช่แล้วผ้าสีแดงที่มากันไว้คือกันเรื่องแสงที่จะส่อง

ใช่และอีกอย่างคุณผู้ชมฮะตอนเจอร่างน้องเนี่ย
มีดินที่กลบทับร่างน้องถึงระดับอก
ก็ต้องค่อยขุดดินออก
แล้วก็เช็คความปลอดภัยของเด็กไปด้วย
ใช่ค่ะแล้วเห็นบอกว่าตอนแรกอาจจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ตัวเล็กลงไป
แล้วตอนแรกก่อนที่ดินจะไปอยู่ที่อกที่แรกอยู่คอเลยนะคุณ
ทีนี้เขาต้องเอาเครื่องมือในการดูดพวกฝุ่นหรือว่าดิน
จนดินมันลดระดับลงมาถึงระดับอก
แล้วหลังจากนั้นคือจากการสอบถามที่ฉันฟังทางเจ้าหน้าที่ที่กู้ภัย
เขาบอกว่าขาน้องน่าจะติดอยู่ข้างใต้
แล้วไอ้ตรงขาที่ติดอยู่น่าจะเล็กกว่ารูด้านบนด้วยซ้ำ
ดังนั้นก็เลยคิดว่าน้องน่าจะได้รับบาดเจ็บที่แขนที่ขา

อีกอย่างหนึ่งคือน้องไม่ได้อาหารเลยนะคะ
มีแต่ท่ออากาศที่ส่งลงไปเท่านั้นนะคะ
แล้วตอนประมาณสิบโมงห้านาที
ท่านในอำเภอก็มีการทำพิธีบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ

ขอให้ปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัยสำเร็จรู้ล่วงไปด้วยดีนะคะ

แล้วก็มีการกล่าวเป็นภาษาท้องถิ่นในการบนบานนะคะ
ตลอดเวลาเนี่ยพ่อแม่ของน้องตาสา
เด็กหญิงวัยหนึ่งขวบเจ็ดเดือนก็มีสีหน้าเคร่งเครียด
รวมถึงญาติพี่น้องแรงงานหลายสิบคน

ทีนี้คุณผู้ชมมีรายงานมาว่าทีมกู้ภัยเนี่ย
ได้ใช้สายนะในการคล้องตัวของน้องได้แล้ว
แล้วเหลือแค่เอาดินออกจากตัว

ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เดินมานะมาบอกกับสื่อมวลชนทุกสำนักเลยค่ะ
มาเกาะติดข่าวนี้บอกว่าขอความร่วมมือนะ
ห้ามถ่ายภาพน้องโดยเด็ดขาด
ถ้าเกิดสามารถนำตัวน้องขึ้นมาได้เนี่ย
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปปฏิบัติการตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเมื่อวานนี้
จนกระทั่งเกือบ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเก้า ชั่วโมงถึงวินาทีระทึกแล้ว
สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เจ้าหน้าที่นำตัวน้องตาสาขึ้นมาจากปากท่อได้สำเร็จ
โดยได้เร่งนำขึ้นเปรย์พยาบาลและต่อขึ้นรถโรงพยาบาล
เพื่อไปโรงพยาบาลพบพระทันที
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็รักษาอย่างใกล้ชิด
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณถึงสี่สิบกิโลเมตร

ว่าระยะทางในการเดินทางในพื้นที่อำเภอค่อนข้างไกลนะครับ
ก็จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมง
ท่ามกลางความดีใจของพ่อแม่และญาติ

คนคุณผู้ชมฮะท้ายที่สุดนำตัวเด็กขึ้นมาได้
นะครับนี่ฮะเป็นภาพล่าสุด
เกือบสิบเก้าชั่วโมงในการปฏิบัติการครั้งนี้นะ
โอ้โหเป็นภารกิจที่ลุ้นมากนะคะ
แล้วก็คนไทยทั้งประเทศเกาะติดข่าวอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
แล้วก็ตามข่าวนี้จนเราเห็นภาพนี้ค่ะลุ้นทุกวินาทีจริงค่ะ ใช่นะฮะ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่นำน้องขึ้นมาได้แล้ว
ทีนี้ในการดูแลรักษาน้องหรือการช่วยเหลือต่อยังไง
เราจะพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ป้องกัน
และบรรเทาสารภัยเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
คุณประสิทธิ์มีชัยซึ่งอยู่ในสายกับเรา
สวัสดีครับคุณประสิทธิ์ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ครับ

นำตัวน้องขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแล้วใช่ไหมฮะ
ขึ้นมาปลอดภัยแล้วครับนำส่งโรงพยาบาลหกแพะเรียบร้อยครับ
ค่ะเบื้องต้นอาการน้องเป็นยังไงบ้างคะ ครับ
อาการน้องนะครับก็คือมีอาการก็คือดินนะครับได้ได้กดทับครับ
แต่ว่าน้องก็คืออิดโรยจากการขาดน้ำครับ
เนื่องจากอยู่ตั้งแต่สี่โมงเย็นของเมื่อวาน
นะครับเพิ่งจะขึ้นมาได้ก็เลยมีการขาดน้ำนิดนึงนะครับ
ซึ่งทางพยาบาลก็ได้ให้น้ำเกลือแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลครับ
ครับสัญญาชีพน้องปกติดีนะฮะ

จากอาการอิดโรยแล้วน้องมีแผล
หรือว่ามีการกดทับจนแขนขาน้องหักอะไรไหมคะ

นะครับ ขอบคุณก่อนเลยนะฮะ
สำหรับเจ้าหน้าที่ปพแล้วก็ทุกหน่วยงานนะฮะ
ในการที่ปฏิบัติการครั้งนี้
ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างยากลำบากถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับตั้งแต่เมื่อคืน

ครับ หนึ่งนะครับเรื่องของการทำงาน เป็นหลุมลึก ครับ

การทำงานคือหนึ่ง ดินจะลงไปทับตัวน้องไหม
การวางแผนการทำงาน
จะต้องรัดกลุ่มนะครับที่สุด
โดยการใช้รถแบ็คโฮลรถขุดจำนวนสองคันซึ่ง
ซึ่งเข้ามาช่วยนะครับค่อยขุด
พอขุดจนถึงระดับที่น้องอยู่
เราก็ต้องใช้แรงงานคนและค่อยเตาะเข้าไป

แล้วก็พอถึงตัวน้องปุ๊บเราเห็นสภาพก็คือ
น้องมีดินนะครับมีฝุ่น
ทับบริเวณตัวหมดเลยจนถึงลำคอ
จึงจำเป็นที่จะต้องขอนะครับความอนุเคราะห์

ดูดฝุ่นออกแล้วจากนั้นจึงค่อยนะครับ
นำร่างลำเลียงน้องขึ้นมาด้วยความปลอดภัยครับ

ผมถามอีกนิดหนึ่งครับเพื่อสร้างความเข้าใจกันหน่อย
คือท่อมันทิ้งดิ่งลงไปถูกต้องไหมครับ

กระทั่งเจอชั้นหินแล้วก็ใกล้เคียงกับตัวน้อง
ทีนี้ครับพอเจอชั้นหินขุดชั้นหินออกแล้ว
ค่อยขุดจนเปิดท่อตรงนั้นได้ใช่ไหมฮะ

จนเปิดท่อตรงนั้นได้ก็เหนือระดับที่ร่างของน้อง
จนกระทั่งสามารถเปิดท่อตรงนั้นได้แล้วก็ค่อย
ที่จะหาวิธีในการที่นำน้องขึ้นมา

เป็นปฏิบัติการที่โหไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะฮะ

คุณประสิทธิ์คะขั้นตอนที่ตอนช่วยเหลือน้อง

จุดไหนที่เป็นจุดที่หินที่สุดยากที่สุดคะ
นี่แหละครับตอนที่จะขุดเข้าหาตัวน้องนี่แหละครับ
เนื่องจากหนึ่งนะครับเป็นชั้นหิน

รถไม่สามารถที่จะขุดได้แล้วนะครับ

ซึ่งเกรงว่าจะทำให้ดินในท่อมันถล่มลงไปทับน้อง
นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้แรงงานคนนะครับ
เริ่มโดยการเริ่มใช้แรงงานคนตั้งแต่ตีสาม
จนถึงเวลาตอนนี้ครับเพิ่งจะช่วยได้สำเร็จ

นี่คือช่วงที่หินที่สุดแล้วครับ ครับ
หลังจากนี้ไปก็ถือว่าเป็นประสบการณ์มากนะฮะ
ในการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้อีกนะฮะ
ทางปพจังหวัดเนี่ยก็จะมีการป้องกันยังไงต่อฮะ

เดี๋ยวจะต้องนำเรียนหรือว่าทำเป็นเคสนะครับ

เข้าถึงทางจังหวัดเข้าถึงหน่วยงานต่าง
เพื่อหาแนวทางการแก้ไขในเรื่องนี้ต่อไปครับ

จริงท่อนี้มันลึกหรือมันยาวไปเท่าไหร่ฮะ

ขนาดความกว้างของท่อที่อยู่สามสิบเซนเนี่ยนะครับ

จะลึกลงไปอยู่ประมาณนะครับแปดเมตร

ถ้าเกิดรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่เมตรครับ

เท่ากับเด็กก็ตกลงไปในเป็นหลุมแล้วเนาะ
ใช่ครับโชคดีที่น้องไปค้างอยู่ตรงจุด
หนึ่งอยู่ที่ประมาณสิบสามเมตร

ก็เลยขุดได้แล้วก็ช่วยกันขึ้นมาได้นี่นะครับ

เอาละครับขอบคุณนะฮะคุณประสิทธิ์มีชัยนะฮะ
ก็ในการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
แม่สอดนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยเลยนะ
ที่ลงไปช่วยจนสามารถที่จะช่วยชีวิตของเด็กน้อยหนึ่งขวบ

ออกมาจากการตกท่อตกหลุมตรงนี้ได้นะครับ

ไม่ได้หายใจเลยนะในการที่จะลุ้นระทึกนะฮะ
คือตอนนี้เอาตัวน้องส่งที่โรงพยาบาลพบพระแล้ว

จะมีอิดโรยจากการขาดน้ำขาดอาหารตลอดทั้งคืน

เวลาเอาน้องขึ้นมาได้แล้วเนี่ยน้องจะแขนหักขาหักไหม
ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ปภว่าน้องไม่ได้แขนขาหักนะคะ ใช่นะครับ
ว่าจริงแล้วความลึกของท่อมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะครับ
ก็เป็นทิ้งดิ่งลงไปนะคุณนะ
อย่างที่ทางเจ้าหน้าที่บอกนะครับจริงเป็นท่อที่ทิ้งดิ่งลงไปแปดเมตรนะครับ
ในขนาดของความกว้างท่อคือ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ
หลังจากนั้นมันเป็นหลุมดินแล้วคุณนะหลุมดินลึกลงไปนะฮะขนาดห้านิ้วเท่านั้นเองนะครับ
ก็จุดที่น้องตกไปนะฮะตอนแรกที่บอก สิบห้า เมตร
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยืนยันออกมาเป็นจุดที่ สิบสาม เมตรนะ สิบสาม เมตรนะครับ
ส่วนด้านข้างที่เห็นเป็นดินที่รถแบ็คโฮลกำลังขุดเนี่ยสองคันนี้ขุดกันทั้งคืนนะฮะ
ขุดไปเจอทั้งชั้นดินแล้วก็ลงไปลึกก็เจอชั้นหินอีกนะครับ
อันนี้คือปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ส่วนอาการของน้องหลังจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวอาจจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐ
เพราะฉะนั้นนะคะเกาะติดอยู่กับเราตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
โมงสี่สิบห้านาทีเจอตัวน้องขึ้นมา
เดี๋ยวความคืบหน้าที่โรงพยาบาลพบพระจังหวัดตาก
เราจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ